มาดูสถานการณ์โลกกันหน่อยละกันค่ะเพราะว่าพูดถึงเหตุ
เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลเนี่ย
โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลในฉนวนกาซ่า
วันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโลกจวด
จวกไร้มนุษยธรรมถล่มโรงพยาบาล
แล้วคลิปที่จะเปิดให้ดูต่อไปนี้ จะให้ดูวินาทีที่จรวดถล่มโรงพยาบาลค่ะ
นี่แหละค่ะหลังจากที่โรงพยาบาลอันอาลีในฉนวนกาซ่า
ถูกจรวดถล่มแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
กว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ศพ
ล่าสุดก็มีการเปิดภาพนี้นะคะตอนที่จรวดพุ่งเข้าใส่โรงพยาบาลแล้วก็ระเบิด
แล้วก็มีการเผยแพร่ภาพล่าสุดในช่วงนาทีที่จรวดพุ่งเข้าใส่ไปยังโรงพยาบาล
เกิดไฟลุกท่วมแบบนี้จะได้ยินเสียงของจรวดชัด
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะเห็นภาพ
โอ้โหผู้เสียชีวิตน่ะอยู่ที่โรงพยาบาลไฟก็ไหม้ไหม้ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะนายแดเนียลฮาการีโคศกกองทัพอิสราเอลเนี่ย
แถลงยืนยันหลังการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ระบุว่าฝ่ายฮามาสเองนี่แหละ
ที่เป็นฝ่ายยิงจรวดผิดพลาดทำให้จรวดลูกนึงถูกยิงเข้าไปยังสถานพยาบาล
แล้วก็เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงแล้วระหว่างการแถลงเนี่ยนะคะ
มีการนำแผนที่ภาพที่ตั้งของโรงพยาบาล
รวมถึงจุดที่มีการยิงจรวดออกมานี่ค่ะคุณผู้ชมหน้าจอ
เนี่ยเห็นไหมจุดที่มีการยิงจรวดกับโรงพยาบาลอยู่ไม่ไกลกัน
นอกจากนี้เนี่ยนะคะโฆษกกองทัพอิสราเอลบอกด้วยว่า
ผมขอยืนยันจากการวิเคราะห์ของระบบกองทัพอิสราเอล
บ่งชี้ได้ว่าจรวดถูกยิงออกมาจากฝั่งฮามาสในกาซ่านั่นแหละ
วิถีของจรวดก็ถูกยิงไปทางโรงพยาบาลอา ลี טרם יש בידו.
แล้วจากข้อมูลข่าวกรองที่มีอยู่ในมือเนี่ย
บ่งชี้ได้ว่ากลุ่มจีฮาร์ดอิสลามปาเลสไตน์อยู่เบื้องหลังความผิดพลาดครั้งนี้
ทำให้จรวดโจมตีเป้าหมายของโรงพยาบาลแทน
แล้วนอกจากนั้นนะคะในการแถลงของกองกำลังป้องกันอิสราเอล
ว่ามีคลิปเสียงของสมาชิกกลุ่มจีฮัสอิสลามปาเลสไตน์เนี่ย
กำลังคุยกันเกี่ยวกับการยิงจรวดที่ล้มเหลว
คือมันมีคลิปเสียงเป็นการบันทึกคำสนทนาที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ออกมาค่ะ

กำลังคุยกันเกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม
คนแรกบอกว่าแบบมันมาจากเราเหรอ
อีกคนนึงก็พูดต่อว่าพวกเขายิงมันมาจากสุสานหลังโรงพยาบาล

พวกเขายิงมันมันมาจากสุสานหลังโรงพยาบาล
แล้วมันยิงผิดและตกลงใส่พวกเขา
นี่แหละค่ะโคศกกองทัพอิสราเอล
บอกว่าตรวจสอบการดักฟังนี้กับข่าวกรองอื่น
ยืนยันความถูกต้องนะคะ